ที่มีการคุกเข่าขอแต่งงานนั่นเองนะคะริมทะเลเลย
ตอบตกลงนั่นเองหลายคนดีใจกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
เห็นว่าจะมีข่าวดีเนี่ยปลายปีนี้อย่างแน่นอนนะคะ
แต่ว่าอีกหนึ่งสาวค่ะมาแรงแซงโค้งไม่แพ้กันเหมือนกันนะคะ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมามีกระแสข่าวมาว่ามั่นเงียบไปเรียบร้อยแล้ว
สำหรับพี่หญิงแย้คือแผลศัยกรรมตอนนี้ยังไม่ทันเข้าที่หรอกแต่ว่า
ข่าวดีนี่ก็มีแทรกมีแซงขึ้นมาเหมือนกันค่ะ
แจ๊กกะรีนของเราต่อสายตรงไปสอบถามทันทีค่ะ
ซึ่งพี่แย้เองก็คอนเฟิร์มมาด้วยน้ำเสียงสดใสร่าเริง
บอกว่าเรื่องที่เมาส์มาเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะคะ
เพราะว่าได้ทำพิธีมั่นไปตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา

ก็ยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดอะไรนั่นเองนะคะ
แต่ว่าแววมาว่า
ผู้ชายคนนี้อายุน้อยกว่า

ไปออกรายการนึงใช่ไปออกรายการนึงชื่อในโทรศัพท์

แต่ว่าที่ไม่บอกไม่ใช่ว่าจะเก็บเป็นความลับอะไร

ครั้งนี้เป็นครั้งสำคัญเนาะเพราะว่าเธอเองก็เคยผ่านมาแล้ว
เพราะฉะนั้นก็ต้องเชื่อเรื่องดงเรื่องดวงเอาไว้บ้างนะคะ
คือหมอดูชื่อดังอย่างหมอลักษณ์เลขานิเทศทักเอาไว้

ไว้ให้มันเลิกงามยามดีก่อนเดี๋ยวค่อยบอกนั่นเองนะคะ
เอาเป็นว่าขอแสดงความยินดีกับพี่หญิงแย้ด้วยนะคะ
แย้คะทราบว่ามันมีภาพอะค่ะที่แย้แบบ

แล้วเขาบอกว่ามั่นจริงหรือเปล่าคะ

อ้าวนี่คือแยก็คือซุ่มมั่นใช่ไหมคะตกลง
เหมือนกับทางทางพ่อแม่ฝ่ายชายแล้วก็ฝ่ายเราเนี่ยก็รับรู้กัน
แล้วอาจารย์ลักษณ์ก็เหมือนฟันธงมาว่าแบบ
ว่าถ้าจะแต่งงานใหม่ ไม่ต้องแต่งงาน ไม่ต้องจัดพิธี ไม่ต้อง

แต่ว่าอีก ฝ่ายเขาโอ เคใช่ไหม ค่ะเราก็ เชื่อ
อีกฝ่ายโอเคค่ะ อีกฝ่ายเขาน่ารัก
ฟังเสียงจากการให้สัมภาษณ์แล้วเชื่อว่า
ไหมที่ทำมาเนี่ย แผลยังไม่หายดี
คลายอยู่ประมาณนึงแล้วเอาเป็นว่าดีใจด้วยนะพี่หญิงแย้
ขอให้ครั้งนี้รักกันอย่างยาวนานเลย
แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าครั้งก่อนเคยมีประสบการณ์มาแล้วนะ
จัดใหญ่โตลงทุนไปสามร้อยสี่ร้อยล้านว่ากันไปนะ

จริงเป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้นะพี่หญิงแย้

ขอบคุณด้วยนะแผลไม่หายมาสัมภาษณ์กับเรานะคุณผู้ชม